เพราะว่ารถอะไรรถโดยสาร

ป้ายเขียวพฤติกรรมของคนขับเป็นแบบนี้
เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ

ก็เมื่อกี้ปากดีบอกว่ารอตำรวจ

คุณขับรถสาธารณะกฎจราจรไม่มีด่าคนบนถนน มึงจะเอายังไงกับกู ไม่เอายังไงคุณน่ะคุณน่ะ
ดีแล้วยังธรรมนำว่าคนอื่นบนท้องถนน ขับรถสาธารณะ
ขับรถสาธารณะเออดังแน่มึง
เห็นแบบนี้คุณผู้ชมต้องฟังก่อนนะ
พี่ใหม่หรือว่าว่าที่ร้อยโทภาสกรสิริชูโชธ
เป็นอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยภูเก็ต
แล้วเนี่ยคนขับรถที่เป็นรถรับจ้างสาธารณะ
รถป้ายเขียวสีบอลเป็นคัมรี่นะ
นี่ค่ะโอ้โหทำไมมีพฤติกรรมแบบนี้

เพราะว่ามันมีต้นเรื่องมาจากที่แยกแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะแยกตรงนั้นเนี่ยคือมันอยู่ที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต

รถคันนี้ที่เป็นป้ายเขียวเนี่ยนะคะขับมามาต่อรถยนต์สีขาวคันหนึ่ง
แล้วรถสีขาวจอดติดไฟแดงอยู่ใช่ไหม
ปรากฏว่ารถป้ายเขียวเปิดกระจก

เพราะว่ารถป้ายเขียวจะเลี้ยวซ้ายไปถนนพระภูเก็ตแก้ว

ทีนี้พี่ใหม่ที่เขาเห็นเหตุการณ์อยู่
เหมือนกับเป็นพลเมืองดีก็หยิบมือถือมา

ว่าแบบใจเย็นพูดดีแต่ผู้ชายคนนี้

ใหม่เขาพยายามเตือนนะเพราะเห็นคนขับรถป้ายเขียวนี้

เลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวไม่ได้มันยังติดไฟแดงกันอยู่
พี่ใหม่ก็เลยบอกว่าใจเย็นครับ
แต่ปรากฏว่าคนขับรถแท็กซี่หันมาถามว่า

จากนั้นคุณใหม่บอกว่าเอ้าในเมื่อด่ามาแบบนี้
ผมก็ต้องโต้กลับแบบไม่โกง

ผมก็เลยต่อว่าเขาเหมือนกันจนกระทั่งมาถ่ายคลิปอีกที
คือเหมือนกับเขาท้ากันว่าแบบเออเจอตำรวจไหมล่ะ
ฝั่งคนขับป้ายเขียวเนี่ยเขาก็บอกว่าเออรอ
แต่พอถึงเวลาจริงก็เหมือนกับเขาจะไม่รอค่ะ

เปล่านะเพราะว่าฝั่งรถแท็กซี่คันนี้
เขาก็ขับออกจากตรงนั้นไปเลยแต่มีการฝากประโยคทิ้งท้าย
บอกกับพี่ไหมว่ากูเด็กภูเก็ตมึงจะทำไม
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยคุณพี่ใหม่เขาก็เลยเอาคลิปนี้
ส่งไปยังเพจต่างในภูเก็ตค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
มาเที่ยวภูเก็ตแล้วเจอพฤติกรรมแบบนี้

คือพี่ใหม่เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ
เกี่ยวกับรถชนคนเจ็บคนตายเยอะ
เขาบอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนน
มันนำไปสู่เรื่องของอุบัติเหตุต่าง
เขาก็เลยต้องไประงับยับยั้งให้คนคนนี้เขาใจเย็นลง

เอางี้ เอางี้ ถาม ผู้กำกับดีกว่าแต่เขาเนี่ยอ ยู่เลนซ้าย เพื่อที่จะเลี้ยว
ไป ทาง แยก โลตัส ถาม ผู้กำกับส ภ. กระทู้ท่านว่ายังไงอะคะ
เราติดต่อไปที่พันตำรวจเอกรุ่งฤทธิ์รัตนภักดีค่ะ
บอกว่าอ๋อตอนนี้นะสอบปากคำสองฝั่งแล้ว

เถียงกันจากการที่ฝั่งเจ้าของคลิปเอง
เขาก็มองว่าแท็กซี่คันนี้ทำไมไม่เคารพกฎจราจร

แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ารถแท็กซี่ป้ายเขียวเนี่ยนะ
ก็ตำรวจให้ตรวจปัสสาวะตรวจฉี่

นำตัวส่งโรงพยาบาลป่าตองเดี๋ยวต้องตรวจอย่างละเอียด
ทีนี้ผลจากศูนย์ปฏิบัติการตรวจออกมา
ปรากฏว่าในร่างกายมียาเสพติดก็คือแอมเฟตามีนเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องแจ้งข้อหาค่ะขับขี่รถโดยเสพสารเสพติด

ฉี่ม่วงนี้หนักกว่าที่หัวร้อนอีกนะ
เพราะว่าคุณขับรถขนส่งสาธารณะนะ
เสพยาได้ไงอะ เท่านั้นไม่พอค่ะ
มันจะหนักกว่านี้อีกถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังดิฉันเล่าต่อ
เพราะว่าทางหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่ง
คุณกรพิทักษ์อาจสุวรรณบอกว่าตอนแรกนะเห็นในคลิปน่ะ
มันผิดอัน แรก คือดู หัวร้อนใช่ไหม เพิ่งขอ อนุญาตอย่างเดียว เพิ่งขอ อนุญาต
พูดจาใช้คำหยาบใช่ไหมวาจาไม่สุภาพ
อันนี้ผิดแต่โทษปรับเรื่องนี้ไม่เกินห้าพันบาท
ทีนี้พอทางฝั่งขนส่งคุยกับตำรวจสพกระทู้
ไม่ใช่แค่วาจาไม่สุภาพฉี่ม่วงด้วยมีสารเสพติดในร่างกาย
อันนี้ผิดถึงขั้นพักใช้และเพิกถอนใบอนุญาตได้เลยนะคะ
แต่เคสนี้เขาบอกว่าจะต้องจัดการแบบเด็ดขาด
ถามว่าเด็ด ขาดที่ ว่านี่แสดงว่าไม่ใช่แค่พักใช้ใบอนุญาตใช่ไหม เพิกถอนใบอนุญาตอย่างเดียว แล้วส่วนรถ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตเลย
แล้วเดี๋ยวขนส่งจะประสานกับทางผู้ประกอบการนะ
ว่าจะต้องตรวจสอบสารเสพติด ในคนขับรถสาธารณะทุกคนด้วย
อันนี้สำคัญนะเพราะว่าไม่นั้นผู้ใช้บริการ
ขึ้นรถไปก็กลัวเกิดคนขับเสพยามา
แล้วมาขับรถเกิดอุบัติเหตุหรือมาโวยวายแบบนี้
ก็ไม่ไหวไง ใช่นะครับ